ต่อเนื่องกันกับเรื่องที่ข่าวของคุณรัชพรได้บอกคุณผู้ชมไป
เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นการพลิกล็อกพลิกทุกโพล

ขึ้นมาเป็นว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่เป็นคนที่สี่สิบ
ตอนนี้หลายชาติมีการโจทย์ขานเรื่องนี้แล้วก็มีการพูดถึงเตรียมรับมือกับเรื่องของนโยบายของทรัมป์
ประเทศไทยเองครับได้บทเรียนอะไรจากการเลือกตั้งในครั้งนี้
ติดตามพร้อมกันในตลบม่านการเมืองครับ
ทั่วโลกนะคะกำลังจับตามองแล้วก็ตั้งหลักที่จะรอความชัดเจนประกาศนโยบายของนายทรัมป์ ฮะ

ประธานาธิบดีคนใหม่คือนายโดนัลด์ทรัมป์
เนี่ยนะครับ เรียกว่าตลอดระยะเวลาในการหาเสียงของเขา

ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าทั่วโลกนี่ก็จับตามอง
เขาเรียกว่าเป็นการหาเสียงประธานบดีเนี่ยที่ ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะ
เรียกว่า อะไรว่า ขุดคุย โจมตี นะว่ากัน สาดเสีย เทเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยนะฮะ มี ใช่ ไม่ พูดเรื่องนโยบายน้อยอืมค่ะ
งัดกันออกมานะแทบเรียกว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องนโยบายอะไรต่างๆนะครับ
ซึ่งนโยบายอะไรของเขาเนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยก็คงยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ
ก็พูดกันไปตอนหาเสียงก็ว่ากันไปแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ย จะ จะทำหรือ
ดับแค่ไหนก็ยัง ก็ยังไม่ทราบนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับ ประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ
ในการหาเสียงของนายทรัมป์เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้เอ่ยถึงประเทศไทยเลย อืม
ไทยไหมสิทธิมนุษยชนไหมอะไรไหมเนี่ยนะก็ไม่มีพูดถึง
จะมีแค่ทวิตเตอร์มาที่เป็นข่าวว่า ทักษิณ เสียชีวิต ที่ออกมาปฏิเสธ กัน อะไรกัน ค่ะ เสียชีวิตรีบ ลบเลยค่ะ
แค่นั้นเองนะอย่างอื่นก็ดูยังไม่มีอะไรนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มัน
ชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับของการเลือกตั้ง
ประธานาธิบดีของอเมริกันเนี่ยทุกยุคทุกสมัยเนี่ย
แม้ว่าคราวนี้เนี่ยผลเลือกตั้งประกาศออกมาเนี่ยนะครับ
สูสีกันเต็มที่แล้วออกมาเนี่ยก็มีเสียง

มีการประท้วงมีความไม่พอใจของคนที่
ผิดหวังที่ฮิลลารีไม่ได้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็ไม่มากนักถึงจะกระจัดกระจายหลายรัฐก็ตามเนี่ยนะครับ
แต่ก็คิดว่า น่าจะไป ด้วยความเรียบร้อยนะครับ
เพราะว่า ตัวหลักของเขาเนี่ยคือนายฮิลลารีนี่ออกมา
โทรศัพท์แสดงความยินดีไปแล้วแล้วยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้เนี่ยนะครับค่ะ
ก็ทำให้ ประธานาธิบดีอเมริกันนี่ก็คงจะสามารถที่จะเดินหน้าบริหารประเทศต่อไปได้เนี่ยนะครับ ค่ะ
ซึ่งก็นึกถึงประเทศไทยเราเนี่ย

เราเนี่ยกำลังจะเดินไปกำลังเดินสู่สนามเลือกตั้งเหมือนกันเนี่ยนะครับ

การเลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านมาของเราเนี่ยนะฮะพอ

ฝ่ายแพ้เนี่ย ไม่ยอมแพ้สักทีนะครับ อืม
เมื่อไม่ยอมแพ้เนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น

คนขึ้นมาเป็นผู้มีอำนาจมาบริหารเนี่ย

โจมตีอยู่ตลอดเวลาทำให้ไม่สามารถที่จะบริหารประเทศเข้าไปได้เนี่ยนะครับ ค่ะ

การเลือกตั้งรถแบบที่จะไปถึงข้างหน้าของเราเนี่ยนะฮะ

ถ้าได้ออกมายอมรับฝ่ายชนะได้เป็นฝ่ายแพ้
ก็ยอมรับในผู้ชนะให้ผู้ชนะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย

ถ้าคุณไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญมันจะดีขนาดไหนเนี่ยนะฮะ

ดูเหมือนเขาจะเหนือกว่าเราเยอะ โดยเฉพาะเรื่องสปิริตอาทรค่ะ ครับ
ก็ชัดเจนครับ
การคือคือเรียกว่าสองพักใหญ่
เขาเข้าสองพักใหญ่ก็เท่ากับมีหัวรถจักร เป็นหัวขบวนอยู่สองหัว
เมื่อรู้แพ้รู้ชนะแล้วโดยประชาชนตัดสินแล้ว

ฝ่ายชนะ ก็ไม่ได้เรื่องโลดอะไร ค่ะ
เหมือนกับการหาเสียงมันจบไป
ซึ่งคราวนี้ก็วันรุ่งขึ้นนะจาก

โอบามาก็นัดทรัมป์ไปเจอกันทำเนียบขาวเลย นะครับ
แล้วก็จับไม้จับมือแล้วก็ออกมาในลักษณะว่าคุยกันรู้เรื่องจะถ่ายโอนอำนาจแบบราบรื่น
ถึงแม้ว่าข้างนอกเนี่ย ยังช็อกยังงงอะไรกันอยู่แต่ผมเชื่อว่า เมื่อหัวขบวนบรรจบกันแล้วจะทำเพื่อประเทศ ของเขาเนี่ยค่ะ อืม
ข้างนอกก็คงจะ เกิดความผ่อนคลายแล้วก็สงบลงตามมานะครับคงจะไม่เหมือนกับบ้านเราหรอก
ผมเชื่อว่าเพราะว่าหัวขบวนเขาเนี่ยไม่หันหลังให้กัน ถือประเทศเป็นตัวตั้งนะครับ
แต่ปรากฏการณ์ของ ผลเลือกตั้งอเมริกาคราวนี้ มันสะท้อน ประเทศ ที่เรียกว่าเป็นแม่แบบ
มันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างหนึ่ง
คนอเมริกันเองเนี่ยเบื่อเบื่อการเมือง
แล้วก็ผิดหวังซ้ำซากกับการแก้ปัญหาปากท้อง
ภายในประเทศเขาเรื่องการว่างงาน
เรื่องค่าครองชีพอะไรต่างก็เหมือนกับประเทศเราอะ
ประชาชนฐานรากมีความทุกข์
แต่อเมริกาเขาต่างหน่อยครับว่าเขาไป ออกไปแผ่
จะเรียกว่า ไปออกไปพังงาดในโลกกว้าง
ก็เลยลืมในบ้านไปหน่อย
การเลือกตั้งคราวนี้กระตุกให้ฉุกคิดโดยทรัมป์

นะครับ ถ้ามองในลักษณะว่า ความหวังของคนอเมริกัน
ผิดหวังกับพรรคเดโมแครตก็ใช่
เพราะเมื่อเมื่อแปดปีที่แล้วนะครับ

ถ้าเปลี่ยนฮิลลารีก็คงได้ ใช่
ไม่ต้องมาสูสีดูดีกันอย่างนี้
แต่ความน่ากลัวและความเป็นอันตรายของทรัมป์เนี่ย

อย่าลืมนะครับทรัมป์ชนะก็จริง
ที่กติกาก็เป็นอย่างนั้น
ของฮิลลารี ฮิลลารีชนะสองแสนนะครับ

ก็น่าจับตาอยู่เหมือนกันนะครับ

ฐานรากของเราฝากไว้เหมือนกัน

ก็ ต้องคอยดูจับตากันไป

ความเดือดร้อนที่แท้จริงของชาวบ้านจริงๆหรือเปล่าว่าต้อง
คัดสรรพอสมควรเลย

แต่การแก้ปัญหาบางทีมันก็ใช้เวลานานนะ
จะให้ถูกใจปุ๊บไปเลยคงไม่ได้

แล้วก็มีความกล้าหารในการตัดสินใจ
อย่างของอย่างของกรณีทำเนี่ย

แต่มันเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้มองว่า
คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ย เขาเป็นยังไงนะ
แล้วก็ถ้าเราย้อนมาเมืองไทยก็เช่นกัน
ไอ้พรรคใหญ่หรือคนที่ได้เป็น

แล้วก็ไม่เคยคิดไม่เคยปรับปรุง
ปฏิรูปตัวเองให้มันดีขึ้น
อีกพักมันก็มาจากในทุนใหญ่

มันก็จะเละเทะรับรอง
ถ้าถ้าไม่คิดแก้ไขกันเนี่ยนะ

พี่ธงขามองยังไง
สะท้อนให้กับพรรคการเมืองไทยยังไงบ้างกัน
เขาก็มีคำกล่าวว่าดูหนังดูละคร

กรณีนี้เนี่ยชัดเจน
คือการก้าวขึ้นมาสู่อำนาจของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย

ก็คือแหกระบบการหาเสียงดั้งเดิมอะไรหมดเลย

แล้วก็ ผมเชื่อว่า
หลังจากสาบานตัวรับตำแหน่งแล้ว
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนหน้า
ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานะครับ
คงไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างที่ตัวเองคุยไว้หาเสียงไว้

เพื่อรู้อย่างรู้ถึงความเบื่อหน่าย
ของคนมีสิทธิ์เลือกตั้งในอเมริกัน

ผมเชื่อว่าตัวประธานธิบดีสหรัฐเอง

ชี้นำอะไรต่ออะไรตามที่ทุกอย่างที่ตัวเองตั้งใจได้
เพราะมันมีองค์คาพยพอีกหลากหลาย

ที่จะกันกรองตรวจสอบถวงดุล
เพื่อจะทำในสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ

คนที่มีบทบาทการหาเสียงการอะไรที่

อยู่ข้างนอกอยู่ในคุกอยู่อะไรก็มี

แล้วได้แล้วก็จะมีพฤติกรรมบทบาทเหมือนกับ

ฉะนั้นเป็นการปูทางวิธีการว่าดิ้นลนยังไงให้เข้า

คนไทยหรือคนทั้งโลกก็คงจะมองแบบนี้นะครับ

เมืองไทยของเราเนี่ยนะ

อเมริกาที่เห็นคุณสังเกตไหมว่า
ที่อเมริกาเนี่ยที่เขาหาเสียงกันเนี่ย

แต่ไม่มีกลิ่นไอของการ

บริษัทยาบริษัทค้าอาวุธ

แต่ การ ของไทยเราเนี่ยเขาเอามา บนโต๊ะ

ไปเอานโยบายมาทำเพื่อ

สังคมโลกกำลังจะชอบ

แล้วก็ชั่วไปขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคะ

พูดออกมาตรงไม่ต้องเกรงใจ
ใครฟันทงเลยเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเนี่ย

เออว่าเอ้าทำนี้เลยทำนี้เลย
ทำนี้เลยแต่จะทำได้หรือไม่ได้เนี่ย

ที่เขาดูเน้นเรื่องเกี่ยวกับ

ยากคนจนเพิ่มมากขึ้นคนรวยก็รวยขึ้น
ว่าจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับ
เขามาถึงเนี่ยนั่นประเทศไทยเราเนี่ย
มันต้องติดตามให้ใกล้ชิดเนี่ยเพราะไทยเราเนี่ย
มีสินค้าส่งออกของประเทศไทยเราส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
ที่ไปอเมริกาเนี่ยปีหนึ่งกว่า สองหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยน
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เขาจะต้อง
วางกรอบกติกาเงื่อนไขอะไรต่างๆ
ที่ที่จะ เรียกว่าเอาให้ผลประโยชน์ให้กับประเทศของเขาเนี่ยเป็นหลักมากขึ้นนะครับ

จะต้องมีผลกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกันในยุคนี้
ล่าสุดเองท่านนายกเองก็บอกแล้วว่า
ทุกภาคส่วนต้องตั้งรับให้ดีแล้วล่ะต้องปรับตัวให้ดีแล้วล่ะ ครับ ครับ
มันผมว่าอย่าไปวิตกไอ้เรื่อง สงครามทางอาวุธเลย สงครามเศรษฐกิจนะครับ

รุนแรงสงครามการเงินสงครามเศรษฐกิจอะไรเนี่ย

ก็ดีแล้วครับที่นายกประยุทธ์เนี่ย
เกินไว้ล่วงหน้าว่าทุกภาคส่วนเราต้องเตรียมพร้อม

กว่าจะสาบานตัวเข้าเป็นประธานาธิบดี
คือเดือนมกราคมปีหน้าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการเตรียมพร้อม
เรายังไม่ต้องวิตกไปตามโหนเศรษฐกิจหมอดูเศรษฐกิจอะไรมากนัก
แต่ผมอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งเรามีของดีอยู่นะครับ อืม
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะด้วย การค้าการลงทุน
ดำเนินชีวิตประจำวัน การรับสถานการณ์กับความน่ากลัว
ที่มองกันว่าทำอันตรายทั้งโลกเนี่ย หลักปรัชญาตรงนี้เนี่ยครับ ผมไม่ห่วง ว่า รัฐบาลนี้ ผมไม่ห่วง
เพราะว่ารัฐบาลนี้ดูดูจะเคร่งครัดแล้วก็ ลงภาคปฏิบัติพอสมควร
แต่หลังจากรัฐบาลนี้ถ้าหากเป็นรัฐบาลพักการเมือง
เราอาจจะขาดภูมิคุ้มกันหรือว่าจางไปได้
ผลกระทบทางการเมืองและความมั่นคง
จากกรณีทำเนี่ยเราจะลดลง
เพราะเขาไม่เคยพูดเรื่องสิทธิมนุษยชน

แล้วก็ความเป็นอเมริกันที่จะต้องเข้มแข็ง
แล้วก็ไม่เละเทะต่อไป
กรณีนี้ก็มันก็สะท้อนอะไรอีกสักอัน
โดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรมทางการเมือง ค่ะ

ทั้งสองฝ่ายมองประชาชนแล้ว
ยิ่งมีการประท้วงความไม่พอใจ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเขาจับมือกัน
ขอร้องประชาชนว่าเราต้องเดินร่วมกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป